มาดูการคัมแบ็คของแม่เจนนี่หน่อยดีกว่านะคะ
คุณเจนนี่อารภาษณป้อมเพชร
บอกเลยว่าการกลับมาถ่ายแบบครั้งนี้
บอกเลยว่าทวงบันลังตัวแม่ของจริงคุณผู้ชมค่ะ
หลังจากที่ว่าไปเป็นคุณแม่เลี้ยงน้องโนล่ามาหลายปี

Comeback comeback นางเอกตัวแม่เลยนะคะ

เพราะว่าน้องโนล่าเนี่ยก็ยังไม่กี่ขวบนะจ๊ะ
สาวเจนนี่เนี่ยก่อนหน้านี้ยังมีภาพกันอยู่
กระเตงลูกสาวตัวน้อยน้องโนล่า
ขึ้นปกนิตยสารแพรวให้แฟนได้ชมกันนะคะ

รวมไปถึงโชว์เดี่ยวถ่ายแบบให้กับนิตยสารแพรวด้วยค่ะ

อินเนอร์ถ่ายแบบโชว์ความเป๊ะปังแบบต่อเนื่องกันเลยคุณผู้ชมดู

มาถ่ายแบบโชว์เครื่องประดับค่ะ
ซึ่งก็บอกเลยว่าสาวเจนนี่ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังนะจ๊ะ
เพราะว่าแต่ละรูปที่สาวเจนี่ปล่อยออกมาโพสต์นี่นะคะ
สวยเป๊ะปังทุกรูปคุณดูองศาจือปากนิดแต่งหน้านิดเดียวเองนะ

ใช่คารวะในความสวยเป๊ะของคุณแม่เจนนี่กันยกใหญ่เลยนะ
แฟนบอกนะฮะอย่างเพื่อนซีอย่างนานารายบีน่าเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า
ที่สุดแล้วฉันยืนปรบมือให้อยู่เห็นไหม

ก็เข้ามาบอกว่าคือดีมากอะ ต้องบอกว่าการ ฟีลลิ่งนี้เลยนะ
กลับมาทั้งทีก็ไม่ทำให้แฟนคลับผิดหวังจริงนะคุณนะ
แม่ก็คือแม่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเร็วนี้เขาก็จะมีละครแล้วไง
เออเล่นกับพระเอกรุ่นน้องด้วยเผื่อว่าคราวหน้าเนี่ยเราจะได้เห็นปกคู่อะไรบ้าง